ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะร่างของภรรยาผู้ก่อเหตุ
ญาติญาติก็ได้มีการทำพิธีชาปนกิจที่วัดแห่งหนึ่ง

ส่วนร่างของลูกเลี้ยงผู้ก่อเหตุนั้นพ่อแท้
ก็ได้นำศพไปชาปนกิจที่วัดอีกแห่งหนึ่งเช่นกันค่ะ
ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะญาติญาติของภรรยาผู้ก่อเหตุ
ทำพิธีชาปนกิจศพที่วัดป่าสันติธรรมแล้ว
โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
พี่สาวและญาติของภรรยาผู้ก่อเหตุ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วงที่ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ก็พากันกอดคอร้องไห้นะคะ
พี่สาวภรรยาผู้ก่อเหตุบอกว่าครอบครัวมีพี่น้องห้าคน
น้องสาวเป็นน้องคนที่สี่
ก่อนวันเกิดเหตุสองวันเธอได้โทรศัพท์หาน้องสาว
แต่ว่าน้องไม่ได้รับสายจนกระทั่งมาทราบว่าน้องสาวและหลานชายเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งเธอบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
ส่วนสาเหตุที่นำร่างน้องสาวกลับมาชาปนกิจเองนั้น
เพราะว่าต้องการให้น้องได้กลับบ้านก่อน
แล้วค่อยส่งดวงวิญญาณน้องสู่สุขติโดยไม่ได้ถูกคนไล่หรือถูกรังเกียจ
ซึ่งช่วงตลอดการตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดศรีอุทัย
ทางครอบครัวก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานและชาวบ้านมาโดยตลอด

ส่วนอีกด้านหนึ่งที่วัดเทพนิมิตรอำนวย
ตำบลนาคำไฮอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
พ่อแท้ๆของลูกเลี้ยงผู้ก่อเหตุก็ได้รับศพน้องไปชาปนกิจแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ปกติแล้วน้องจะอยู่กับคุณย่า
คุณย่าเลี้ยงมาตั้งแต่อายุหกเดือนจนโตสามขวบ
แม่ก็รับไปดูแลเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แล้วสุดท้ายก็เกิดเหตุสลดขึ้นค่ะ